มีเรื่องมาเตือนสำหรับคนที่ใช้รถใช้รถใช้ถนนนะคะ
เฉพาะคนที่ต้องใช้เส้นทางถนนกาญจนาพิเศษฝั่งตะวันตกนะคะ
มีชาวเน็ตเขาโพสต์คลิปเตือนค่ะบอกว่าเขาไปเจออุกาบาท

อุกาบาทที่ว่านั้นคืออะไรแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะบอกว่า Thailand Only

เสียงดังมากแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
เนื่องจากว่าถนนเนี่ยค่อนข้างมืดนะคะอุกาบาทที่ว่าเนี่ย
ก็คือเขาไปเจอยางรถยนต์สอดไส้ปูนซีเมนตกขวางอยู่กลางถนนค่ะ
บริเวณถนนกาญจนาพิเศษฝั่งด้านตะวันตกเขาบอกว่าให้ระมัดระวังกันให้ดี
พร้อมกับเขียนข้อความบรรยายว่าเขาตัดสินใจชนดีกว่าหักหลบ
เพราะเกรงว่ารถอาจจะพลิกคว่ำเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้จะเอาผิดกับใครจริง
ติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่า Thailand Only ค่ะ ใช่ครับ โดยสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปยัง
นายปัญญาวุฒิเต็งวงวัฒนะนะฮะเจ้าของคลิปซึ่งถูกแชร์ต่อในสังคมออนไลน์
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานครับ
เวลาประมาณเที่ยงคืนระหว่างขับรถกลับบ้านนะฮะแล้วก็ฝนตกหนัก
เขาจึงขับรถด้วยความเร็วเพียงห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สังเกตให้เห็นยางรถยนต์ตกอยู่กลางถนนแต่ว่าไม่คิดว่าจะสอดไส้ปูนซีเมน
ตัดสินใจขับคร่อมไปเลยครับไม่ไม่อยากจะหักหลบเพราะว่ากลัวจะพลิกคว่ำ
แต่ปรากฏว่ายางนั้นมันมีการสอดไส้ปูนซีเมนในยางด้วย
เขาจึงชะลอความเร็วแล้วก็ขับต่อจนถึงบ้าน
ซึ่งบ้านเขาเองก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่นะครับ
พอไปตรวจสอบสภาพรถเนี่ยนะคะก็พบว่าอ่างกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยแตกน้ำมันเครื่องก็ไหลออกหมดค่ะคานรถเบี้ยวรถเนี่ยใช้งานไม่ได้ก็เลยนำ
รถเนี่ยไปซ่อมที่อู่แล้วมูลค่าความเสียหายเกือบ สองหมื่น บาทแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเอาผิดกับใครแต่คาดว่าจะเข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ก่อน
จะพบว่ารางยางรถยนต์สอดไส้ซีเมนตั้งอยู่บริเวณนี้
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือของผู้คึกขนองนะคะ
แต่น่าจะเป็นรถยนต์ที่นำมาวางเพื่อชะลอความเร็ว
รถที่จะเบี่ยงออกเลนซ้ายเข้าสู่ถนนรองมากกว่า
ทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าน่าจะเป็นนวัตกรรมที่มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ